ไทยค่ะดิฉันต้องขอขอบพระคุณท่านประธานสภา
ขอบคุณพรรคภูมิใจไทยที่ได้จัดสรรเวลาให้ดิฉันอภิปรายร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีวาระที่หนึ่งวาระรับหลักการปีนี้เป็นปีที่สามแล้วค่ะ
และครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ดิฉันขออภิปรายในประเด็นที่ไม่ใช่งบประมาณ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นเรื่องของความมั่นคงเป็นหลัก
และมีงบประมาณมากถึง สามหมื่น กว่าล้านบาทหลายปีติดต่อกัน
แต่ครั้งนี้เป็นการอภิปรายงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเช่นกันค่ะ
แต่เป็นความมั่นคงทางสาธารณสุข ระบบสุขภาพ สงครามกับเชื้อโรค
การระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่มีความสำคัญมากที่สุดในโลกขณะนี้
ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพัน
ขอสไลด์ที่สองค่ะ จากการจัดสรรงบประมาณกระทรวงสาธารณสุข
ไม่ติดอันดับหนึ่งในห้าสไลด์ถัดไปค่ะ
ของงบประมาณประเทศไทยแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาของโรคระบาด
กระทรวงที่มีภารกิจหลักในการดูแลคุณภาพชีวิตสุขภาพของประชาชน
กลับถูกปรับงบประมาณลดลงในสัดส่วนที่มากกว่างบประมาณด้านความมั่นคง

สถานการณ์ในวันนี้เรากำลังเผชิญกับสงครามเชื้อโรค
และสงครามปากท้องต้องการการป้องกันทางสุขภาพ
และความมั่นคงทางสังคมเศรษฐกิจ
คงไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธยุทโธปกรณ์มากกว่าปีที่ผ่านๆมา
สไลด์ถัดไปค่ะดิฉันขอขอบคุณสำนักงบประมาณของรัฐสภานะคะ
วิเคราะห์ได้ดีมากนะคะ
มีผู้สนใจมากทีเดียวนะคะ
จะเห็นได้ว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ไลด์ถัดไปค่ะมีเพียงสองกระทรวงหนึ่งหน่วยงาน
และสองรายจ่ายที่รับงบประมาณเพิ่มขึ้น
นั่นก็คือกระทรวงพลังงานและกระทรวงพัฒนาการสังคม

โครงการอุดหนุนเด็กเล็ก ศูนย์ถึงหก ปีทั่วหน้า
ที่พักภูมิใจไทยได้ทำหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรี
สนับสนุนเรื่องนี้จะมีในงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือไม่ค่ะ
ท่านประธานที่เคารพค่ะกลับเข้ามาสู่งบประมาณ
การจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เรากำลังพิจารณาอยู่
แต่ละกระทรวงทำก่อนที่มีการแพร่ระบาดระลอกที่สาม
คือทำเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
หน่วยงานราชการเริ่มเตรียมทำขอตั้งแต่ปีนี้
ดังนั้นงบประมาณปัจจุบันจึงไม่เป็นปัจจุบัน

จึงมาจากพรบโอนงบประมาณจากงบกลาง
และกำลังจะกู้อีก ห้าแสนล้านบาท
ที่มีสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติเป็นเลขาใหญ่
ซึ่งรออภิปรายในวันพุธที่เก้ามิถุนายนต่อไปค่ะ

ตลอดระยะเวลาที่ปิดสมัยประชุม
ติดต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้และส่วนกลาง
ประสานขอความช่วยเหลือรับของบริจาคเยี่ยมโรงพยาบาลรวมทั้งโรงพยาบาลสนาม
มีการปิดตลาดปิดศาสนสถานวัดมัศยิตปิดชุมชน
มิติทางศาสนาช่วงรอมฎอนช่วงวันตรุษอีดิลฟิตรี

รวมทั้งสถานการณ์ประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซีย
คือวันที่หนึ่งมิถุนายนจนถึงสิบสี่มิถุนายน
คนไทยทยอยกลับมาทั้งช่องทางที่ถูกต้อง

รวมทั้งมีการรณรงค์การฉีดวัคซีน
งานเหล่านี้ทำให้ดิฉันพยายามมองความเชื่อมโยงของการทำงาน
การปฏิบัติงานจริงของเจ้าหน้าที่
และงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ไม่เฉพาะกระทรวงสาธารณสุขไม่เฉพาะพี่น้องอสม.
แต่รวมทั้งท้องถิ่นท้องที่
องค์การบริหารส่วนตำบลฝ่ายปกครองฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจ
ที่ทำงานกันอย่างขมักเขม่น

ไม่นั่งอยู่ในห้องแอร์อ่านหรือฟังรายงานบนหอคอยงาช้าง
ตัดงบประมาณโดยที่คนทำงานไม่มีโอกาสได้ทราบถึงเหตุผลที่โดนตัดมากหรือตัดน้อย
บางรายการนะคะคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติตั้งแต่ปีที่แล้ว
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านได้ชี้แจงเมื่อวานนี้นะคะ
เรื่องของค่าตอบแทนค่าอยู่เวรเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เพิ่งเบิกจ่ายได้ค่ะ
ในรอบตุลาคม หกสาม มกราคม หกสี่ เบิกได้เมื่อ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ยังค้างอีกสองเดือนคือเดือนกุมภาและเดือนมีนา
นั่นคือค่าตอบแทนเสี่ยงภัยของโควิด สิบเก้า ระลอกแรกนะคะ
ส่วนระลอกนี้เขาก็ยังหวั่นๆค่ะว่าจะได้เมื่อไหร่ แต่เมื่อวานเมื่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ให้ความมั่นใจว่า
ได้อนุมัติรอการโอนถึงเดือนกันยายนโอนครั้งละหกเดือนนี่คือขวัญกำลังใจเล็กๆค่ะ
ของนักรบเสื้อขาวด่านหน้าที่คนไทยทั้งประเทศกล่าวขานถึง
แต่อย่างไรก็ตามเราชาวสาธารณสุขถูกสอนมาค่ะว่า
ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง
ลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกมาแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพ
ไว้ให้บริสุทธิ์ พระราชดำรัสของสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
พระบิดาแห่งการแพทย์ไทย ท่านประธานที่เคารพค่ะ
ขอสไลด์ถัดไปค่ะดิฉันขออนุญาตไล่เรียงการทำงานของพี่น้องสาธารณสุขในทุกระดับ
เท่าที่เวลาจะอำนวยดังต่อไปนี้นะคะ งานปกติในโรงพยาบาลก็ยังมีคนไข้มาโรงพยาบาลโดยโรคต่างๆทุกวัน
ช่วงระบาดโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลก็ยังรับคนไข้ปกติ แต่มีงานเพิ่มค่ะ
ในการลงพื้นที่ค้นหาเคสถ้าปกปิดข้อมูลต้องพยายามอย่างหนักในการตามหาไทม์ไลน์สอบสวนโรค
เจอแล้วเข้าศูนย์กักตัวนะคะมีการสวอปขอสไลด์ถัดไปค่ะคือการตรวจเชื้อจากโพรงจมูก
รูปนี้เป็นที่ภาพตลาดปัตตานีค่ะน้องหมอหนึ่งคนน้องพยาบาล รวมแล้วสามคนทำหน้าที่สวอปค่ะ
ท่ามกลางอากาศร้อนช่วงนั้นเป็นช่วงถือศีลอดไม่สามารถดื่มน้ำแล้วก็ทานอาหารได้สำหรับพี่น้องมุสลิม
ในงานศูนย์กักตัวสังเกตอาการค่ะในช่วงเวลา สิบสี่ วันเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ยังทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ได้รับทราบค่ะว่าศูนย์กักตัวปัตตานีนะคะเมื่อวานซืนก็ยังต้องรับผู้ถูกมาถูกกักตัวที่มาจากประเทศมาเลเซียเจ็ดคนตอนเที่ยงคืน
นอกจากค่าตอบแทนที่มาช้าแล้วนะคะ อาหารก็ต้องหิ้วปิ่นโตห่อมาจากบ้าน ไม่มีค่าอาหารให้
หลักเกณฑ์การตั้งมาจากกรมบัญชีกลางอยู่เวรกันแปดคนค่ะ
ฝ่ายปกครองท้องถิ่นสาธารณสุขอสนะคะท้องถิ่นเบิกข้าวได้แค่ห้า ห้ากล่อง
ที่เหลือนั่งมองตากันปริบๆค่ะเอาข้าวห่อมาจากบ้านที่เย็นชืดมาทานกันเอง
ส่วนบางที่กักตัว สิบสี่ วันตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้แต่ยังไม่นับรวมวันแรกที่มา
และวันสุดท้ายที่กลับรวมแล้ว สิบหก วัน ค่าอาหารหายไป สอง วันค่ะ
เจ้าที่สาธารณสุขต้องหาที่อื่นมาให้อีกแล้วค่ะ
หาช่องทางที่ถูกต้องหาระเบียบตัวอื่นมาสนับสนุน
ไม่ใช่ทำในสิ่งที่ลดขวัญกำลังใจคนทำงานด่านหน้านะคะ
ยังไม่จบค่ะยังมีงานจุดด่านตรวจเข้าเมืองต่าง
งานรณรงค์ฉีดวัคซีนนะคะ มีอสมรพสตเคาะประตูบ้านค่ะ
สไลด์ถัดไปนะคะท่านประธานที่เคารพค่ะ
ที่ฉันได้ไปเยี่ยมโรงพยาบาลสนามนะคะที่ตั้งขึ้นในที่แห่งหนึ่งค่ะ
โรงพยาบาลจังหวัดต้องสร้างห้องน้ำสำหรับเจ้าหน้าที่
ต้องใช้เงินบำรุงโรงพยาบาลหมดไป สองแสนกว่าบาทค่ะ

โรงพยาบาลเกือบครึ่งประเทศของประเทศไทยตอนนี้
สถานะการเงินติดลบสีแดงเถือกค่ะ
งบประมาณเล่มนี้ช่วยอะไรได้บ้างไหมคะ
อย่าบั่นทอนกำลังใจคนทำงาน
มีอะไรโอนได้ก็ให้รีบโอนเลยนะคะ
ยังมีงานของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนึ่งค่ะ
ได้บอกว่ามีผู้ถูกกักตัวเป็นหลักเกือบร้อยค่ะ

ใช้งบส่วนตัวมาระดมช่วยกันเอง
หลายโรงพยาบาลศูนย์กักตัวยังต้องขอบริจาค

ไม่ได้ตั้งงบประมาณส่วนนี้อยู่เลยค่ะ
ดิฉันต้องขอขอบคุณผู้บริจาคทุกท่านจากใจจริง
เป็นพลังให้คนทำงานตัวเล็กตัวน้อยในพื้นที่
และรู้สึกว่ามีคนห่วงใยเขาอยู่ทั่วประเทศค่ะ
สไลด์ถัดไปค่ะเป็นภาพพี่ๆทหารนะคะ
นำตู้คอนเทนเนอร์ห้องสุขา
เคลื่อนที่ให้ชาวสาธารณสุขได้ใช้โรงพยาบาลสนามที่ปัตตานีค่ะ
ทหารในบทบาทพัฒนาช่วยสนับสนุนในสิ่งที่ขาด
ได้ส่งผู้ป่วยกลับบ้านก็น่ารักนะคะ
ต้องขอบคุณท่านผบชกปัตตานีพลตรีคมกิจรัตนฉายา

เรื่องสร้างรั้วสร้างกำแพงระหว่างประเทศไทยมาเลเซีย
ที่จะเริ่มที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส

ดิฉันขอนะคะอย่าได้สร้างเลยค่ะ
สร้างเพื่อทำลายความรู้สึกของคนไทยและคนมลายูของทั้งสองประเทศค่ะ
สไลด์ถัดไปค่ะเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะ

กรมสุขภาพจิตเป็นอีกกรมที่งบประมาณลดลง
เป็นกรมที่คนพูดถึงน้อยมากค่ะ
สุขภาพจิตเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้
ความเครียดความกังวลจากการระบาดของไวรัสโควิด
ถ้าแปลตรงตัวภาษาไทยคือความเหนื่อยล้ากับโรคระบาดค่ะ
เป็นสภาวะหมดแรงจูงใจในการปฏิบัติตามแนวทางของรัฐ
เกิดจากการระบาดที่ยาวนานมาตรการที่เข้มงวด
กระทบกับคนทุกคนค่ะทำให้เกิดอาการเบื่อเศร้าสิ้นหวัง
พฤติกรรมการปฏิบัติตัวตามมาตรการเลยลดหย่อนลง
การรับรู้ยอมเสี่ยงมากขึ้นค่ะ
คนทำงานก็ล้าประชาชนก็เริ่มใช้อารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล มากขึ้น
จากขั้นต้นนี้เราต้องให้ขวัญกำลังใจเข้าใจคนทำงานเข้าใจประชาชน
ทำอย่างไรให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้น
ดิฉันเคยรับราชการกระทรวงสาธารณสุขต้องเรียนค่ะว่า
กระทรวงสาธารณสุขยังให้ความสำคัญงานส่งเสริมป้องกันน้อยกว่างานบำบัดรักษา
สมัยที่ดิฉันอยู่กรมสุขภาพจิตขอภาพถัดไปค่ะ
เคยขอรถโมบายคลายเครียด
สำหรับศูนย์สุขภาพจิตที่มีอยู่ทุกภูมิภาค
เพื่อบริการพี่น้องประชาชน

ในกรณีที่ผู้ป่วยต้องการคำปรึกษา
พร้อมสามารถจ่ายยานะคะฉีดยามีความจำเป็นในการลงพื้นที่
เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างมากเราต้องทำงานเชิงรุกมากขึ้น
เพราะการเข้าถึงบริการที่โรงพยาบาลลดลง การตรวจรักษาทางเทเลมากขึ้น
รถเบาบายนี้ได้ถูกออกแบบอย่างครบวงจรค่ะ
ลงถึงพื้นที่ซึ่งควรมีในเขตสุขภาพทั้งประเทศ
นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่สถานการณ์เปลี่ยนการบริหารจัดการก็ต้องเปลี่ยนนะคะ
ก็ปีนี้ขอผู้เกี่ยวข้องนะคะอย่าตัดงบประมาณส่วนนี้ค่ะ
ภาพถัดไปค่ะการจัดสรรงบประมาณ เหมือนการบริหารจัดการวัคซีน
ต้องให้ความสำคัญตามปัญหาของพื้นที่
แต่ละพื้นที่มีความเสี่ยงหนักเบาไม่เท่ากัน
อย่าลืมดูแลคนทำงานบางจังหวัดติดชายแดน
บางจังหวัดเป็นเส้นเลือดทางเศรษฐกิจของประเทศ

ต้องกระจายทั้งอำนาจและกระจายทั้งเม็ดเงิน
สไลด์สุดท้ายค่ะสรุปสุดท้ายค่ะ
ขอสิทธิในการกำหนดชะตากรรมของเราเองในบ้านของเรา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดงบประมาณหรือเรื่องการบริหารจัดการวัคซีน
ไม่มีใครรักบ้านเรา รู้จักบ้านเราดีเท่ากับคนของเราเอง